ก็ต้องนึกถึงโรงเรียนที่อุดรธานีคุณ
ทำไมรู้ไหมวันนั้นเราพาไปโรงเรียนไหนนะ

แต่คราวนี้ที่อุดรธานีเจอแฝดยี่สิบเก้าคู่
โรงเรียนนี้ดูท่าทางน่าสับสน

แต่ว่าพอเตรียมที่จะให้มีการบันทึกไว้
ส่วนที่สมุทรสาครเจอ สิบเอ็ด คู่เช่นเดียวกัน
ใน สิบเอ็ด คู่นั้นมีหนึ่งคู่ที่เป็นคุณครูแฝดด้วยนะครับ

วันนี้ครูกรหรือครูขอ ครูกอครูขอนี่การเมือง
และครูคอล่ะคะแฝด สามเหรอไม่ใช่เหรอ?ไม่ใช่อะ

เมื่อพบว่าโรงเรียนบ้านปล่องเหลี่ยมนี่
สุดหล่อเมื่อสักครู่นี้เป็นหนึ่งในแฝดใน ยี่สิบเก้า คู่นะฮะ
ที่บ้านโรงเรียนบ้านปล่องเหลี่ยมแห่งนี้
อยู่ที่ตำบลท่าไม้อำเภอกระทุ่มแบนนะครับ

จนถึงมัธยมศึกษาตอนปลายสิบคู่นะครับ
อายุน้อยที่สุดเป็นคู่ของเด็กชายปลื้มปิติ
เด็กชายเปรมปรีดาจงมีสุขวัยหกขวบ

ส่วนคู่อายุมากที่สุดคือคู่ของนายพานุพงศ์กับนายพานุพล
เพื่อขจรชื่อคล้ายกันอีกต่างหากนะฮะ

ทั้งหมดเมื่อมารวมตัวกันแบบนี้ก็กลายเป็นแฝดสิบคู่
นอกจากนี้ยังมีคุณครูสุรภาหรือครูมงค์

อายุ สามสิบหก ปีเท่ากันแล้วครับเพราะเป็นแฝดนี่
เป็นครูเตรียมอนุบาลศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านปล่องเหลี่ยมด้วยก็

ด้านของผู้มนวยการโรงเรียนคือผู้มนวยการอุเทนเจียวท่าไม้
บอกว่าคู่แฝดแต่ละคู่นะจะเรียนอยู่ห้องเดียวกัน
เพราะทั้งสองคนมักจะชอบหรือทำอะไรคล้ายกัน

แล้วก็มีพรสวรรค์หรือความสามารถพิเศษเหมือนกันด้วย
ถือเป็นสีสันเก๋ไก่ไม่เหมือนใคร

สับสนเหมือนกันคุณครูบอกเธอชื่ออะไรนะ
เด็กก็บอกนี่ครูมงค์หรือนี่ครูแมวนะ

นี่ถ้าสอนคนละวิชานี่หนักเลยนะ
คุณ สิบเอ็ด คู่ไม่พอ ผมพาคุณผู้ชมไปดู ยี่สิบเก้า คู่
ขอไปดูหน่อยที่อุดรธานีนะฮะ
ผู้มนวยการสุรพลสุขประเสริฐ

เตรียมเชิญกินเนสบุ๊กเวอร์เรคคอร์ดมาเลย

มาบันทึกสถิติโลกหลังพบคู่แฝดเด็กนักเรียน

ถึงป หก ถึง ยี่สิบเก้า คู่
คือโรงเรียนนี้ห้ามอยู่หลังตะวันตกดิน

ไปเจอคนนั้นอยู่มุมนั้น ตกใจ โอ้และ ยี่สิบเก้า คู่เยอะมากนะครับ
ซึ่งจากการค้นหาข้อมูลพบว่าประเทศสหรัฐอเมริกานะคุณ
มีเด็กคู่แฝดที่เรียนในโรงเรียนเดียวกันเพียงแค่ ยี่สิบสี่ คู่จ้า
มาเลยมาเลยกินเนสจ๋ามาดูที่นี่นะฮะ
ที่อุดรธานีมี ยี่สิบเก้า คู่จ้า
ดังนั้นก็เลยถือว่าโรงเรียนบ้านหมากแข้งนะครับมีมากกว่า

ที่จะเชิญ Guinness World Record มาทำการบันทึกสถิติโลกต่อไปนะครับ
คู่เยอะมากนะคุณ แต่ก่อนเราเรียนนี่มีเพื่อนเพื่อนเป็นแฝดสักคู่เดียวก็ ตื่นเต้นแล้วนะเยอะมาก สับสนแล้ว
ใช่ค่ะไม่รู้จะเรียกยังไงแล้วนะคะ